เราจะเริ่มต้นจากพรรคการเมืองแรกที่อยู่กับเราในเวทีวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ พบกับพรรคแรกครับที่จะมาร่วมเวทีดีเบตกับเรา
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจจากพักอนาคตใหม่ครับเชิญครับ
โซ่ตรวนหรือพันธนาการใหญ่ที่สุดของสังคมไทยวันนี้คือปัญหาเรื่องการเมือง
อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง กับอำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง
กำลังปะทะกันอยู่ นี่คือโครงสร้างที่สำคัญมาก
ที่ถ้าเราไม่พูดถึงและจัดการกับโครงสร้างนี้ประเทศไทยเดินต่อไปไม่ได้
หลอดลมหลอดเสียงพร้อมแล้วนะคะ พรรคถัดมาค่ะ มาแรงมากในช่วงหลังนะคะครับ
พรรคเศรษฐกิจใหม่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณค่ะ
สิ่งแรกที่ต้องทำคือแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชนก่อน
ช่วยกรุณาจำด้วยว่าใครสัญญาอะไรไว้เนี่ยต้องลุกขึ้นมาทำ
ไม่ใช่ศักดิ์แต่ว่าพูดไปเรื่อยเปื่อยฮะ
โทษนะครับผมก็อยู่การเมืองมานานพอสมควร
ผมเห็นแล้วหลายพรรคก็พูดแล้วก็ไม่ทำ
นี่แหละฮะและอีกหนึ่งพักนะครับ
ที่มาร่วมเวทีดีเบตกับเราในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์จากภักดิ์เพื่อไทยครับ
สี่ห้า
ปีมานี้เนี่ยประชาชนมีความสุขมากขึ้น
เงินในกระเป๋ามากขึ้นเศรษฐกิจดีหรือไม่
ประชาชนตัดสินใจกับอนาคตข้างหน้าอย่างไร
เราอยากเดินเข้าสู่การเลือกตั้งที่เป็นธรรม นะคะ
บริสุทธิ์ยุติธรรมปราศจากการใช้อำนาจรัฐ
พักถัดมาเสียงกรี๊ดพร้อมไหมคะ
คุณอภิษฎเวชชาชีวะจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อแน่นอน
เพราะการสืบทอดอำนาจสร้างความขัดแย้ง
และขัดกับอุดมการของประชาธิปัตย์ที่ว่า

ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจย่ำแย่
ประเทศเสียหายมามากพอแล้ว

พักต่อไปครับคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบ
จากพรรคชาติพัฒนาครับ
เป็นฝ่ายค้านก็ทำงานได้เป็น รัฐบาลก็ทำงานได้เข้าใจ
แต่พอเป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะได้เปรียบนิดนึง

รัฐบาลมีอะไรดีๆฝ่ายค้านสนับสนุน

ทุกอย่างเนี่ยพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องห่วง
และพักสุดท้ายแรงดีไม่มีตก
พรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ค่ะ

ผมจำเป็นที่จะต้องเสียสละ

เพื่อจะรวมไทยให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้
ถ้าอยากจะให้ปรองดองมันง่ายนิดเดียว

เสียงดีทุกพักเลยคุณจอมขวัญ